คุณคุปตนันสัปดาห์นี้มีวันพระด้วย
เรื่องของสภาพอากาศเป็นยังไงบ้างครับ ก็สำหรับ พื้นที่ตอนบนละกันภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่อาจจะต้องระวังอยู่บ้างนะครับ
โดยเฉพาะอีสานเพราะว่าจะเป็นช่วงที่มีกลุ่มฝนก่อนหน้านี้เนี่ยกลุ่มฝนฟ้าคะนองเขาเคลื่อนมาจากภาคเหนือจากฝั่งพม่าแล้วค่อยไล่ไล่ไล่มาตอนนี้ก็ไปอยู่อีสานแล้วก็หลังจากนี้ก็ค่อยๆหลุดจากอีสานไปฝั่งลาวดังนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงอีสานตอนบนที่ต้องระวังส่วนกรุง
อยู่บ้างนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีอากาศร้อนอบอ้าวมีโอกาสเจอ
แต่ถ้าหากตื่นเช้ามาเย็นสบายแล้วโอกาสการเจอฝนก็จะลดลง
แต่ว่าหลังจากนี้ในวันพรุ่งนี้อุณหภูมิจะเป็นอย่าง
ไรจะร้อนหรือเปล่าจะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งวางแผน
เดินทางที่ไหนต้องระวังบ้างเดี๋ยวมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับ ปัจจัยที่ทำให้เกิดเรื่องของความแปรปรวนสภาพอากาศที่
เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับ
เป็นปัจจัยที่ไม่ได้เกี่ยวกับอากาศหนาวลมเย็นแล้วนะครับ
เป็นเรื่องของกระแสลมที่เคลื่อนมาในระดับสูงซึ่งลักษณะกลุ่มก้อนเมฆ
คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นกลุ่มเมฆฝนที่ทำให้ก่อนหน้านี้ครับ
มีฝนก่อตัวในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือไล่มาภาคอีสานแล้วก็ตอนกลางบ้างเล็กน้อย
จะสังเกตว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นไปอยู่ในแถวบริเวณประเทศจีนฝั่งตะวันออกแล้ว
ดังนั้นเช้านี้มีอยู่บางส่วนที่ยังคงมีฝนกระจายอยู่
ก็คือในบริเวณจังหวัดนครพนมมุกดาหารแถวนั้นนะครับ

จุดที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสีเทาเนี่ยนะครับ
เป็นบริเวณที่เป็นการปะทะกันระหว่างอากาศร้อนกับอากาศเย็น
พื้นที่เหล่านี้ก็จะมีกลุ่มก้อนเมฆเข้ามาปกคลุมในช่วงบ่ายนะครับแดดอาจจะไม่ร้อนเท่าไหร่ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์ฝน
ช่วงวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับก็จะพบว่าสีเขียวครับคือบริเวณที่มีฝนตกก็จะอยู่แถวบริเวณอีสานตอนบนแล้วก็มีบริเวณตอนกลางบ้างเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับนี่คือช่วงประมาณสักส
ในวันนี้นะครับก็ยังคงกระจายตัวอยู่ในบริเวณพื้นที่
ภาคอีสานฝั่งที่ติดกับลาวซะส่วนใหญ่นะครับ
แล้วก็กรุงเทพอาจจะมีอยู่บ้างเล็กน้อยบางจุดบางพื้นที่นะครับ

ก็จะเป็นอีสานฝั่งที่ติดกับลาวครับ
แล้วก็ในบริเวณกรุงเทพก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็เป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเย็นนะครับ

กลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ก็จะค่อยเคลื่อนตัวขึ้นไป
แถวบริเวณจีนตอนกลางแล้วนะครับ
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนในวันนี้
ก็ทำให้หลายพื้นที่หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ

จึงทำให้อากาศนั้นเริ่มเย็นลงในวันนี้
เมื่อวานครับเชียงใหม่อยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่าองศานะครับ
ส่วนบริเวณอีสานก็อยู่ที่ประมาณ๒๑ ๒๓นะครับ

ภาคเหนือเนี่ยนะครับอย่างเชียงใหม่ก็เหลือประมาณสิบแปดองศานะครับ

ในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับ

แต่ว่าวันพรุ่งนี้ครับอากาศจะเย็นลงในช่วงบ่ายครับ
ก็เป็นผลพวงจากคลื่นกระแสลมที่มีการพัดผ่านในบริเวณดังกล่าว
นั่นก็หมายความว่าพรุ่งนี้อากาศหลายพื้นที่เย็นลงนะครับ
ก็ถือว่าเป็นวันดีที่จะได้ออกไปทำบุญ
ตามสถานที่ต่างทางพระพุทธศาสนาด้วยนะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ